คราวนี้มาดูเหตุลูกแท้ฆ่าพ่อ
แล้วก็ถีบแม่จนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุที่ลูกเป็นแบบนี้เพราะว่าลูกเมายาค่ะ

คือนี่ทำกันได้กับคนที่ให้กำเนิดให้ลมหายใจนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านที่ชุมชนวัดคุณหญิงส้มจีน
ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
พ่อที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายธำรงศักดิ์
ปริชาติบริบูรณ์อายุหกสิบหกปี

ส่วนคนเจ็บก็คือแม่นางจริวัลปริชาติสมบูรณ์อายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูก็ต้องรีบ
นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลการุณเวศ
ผู้ที่ก่อเหตุเป็นลูกชาย
คือนั่งสูบบุหรี่อยู่ในบ้านนะคะ
คือตอนที่อยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่คือไปปิดล้อมบ้านนี้แล้วนะ
แล้วก็ข้างห้องนอนมันมีหน้าต่างกระจกบานเกร็ดใส
ภายในเปิดไฟส่องสว่างไว้เจ้าหน้าที่ก็มองเห็นเข้าไปนะ

เห็นว่าผู้ก่อเหตุหรือว่าลูกชายเนี่ยนะนายออสเนี่ยนะ
ก็เอาอาวุธมีดวางไว้บนโต๊ะแล้วก็นั่งสูบบุหรี่
ท่าทางก็เคร่งเครียดกังวลแต่ก็สูบบุหรี่เปิดเพลงฟัง
ตำรวจเขาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
นายออสหรือว่านายสารวุฒิปริชาติบริบูรณ์
ก็ถึงยอมมอบตัวแล้วตำรวจเขาก็ยึดมีดเอาไว้ได้

ทีนี้ไปถามอาของนายออส
อาบอกว่าหลานเนี่ยติดยาเป็นแบบนี้ประจำเลย
ช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยหลานก็คุ้มคลั่ง
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับพ่อแม่
จนมันเป็นเหตุสลดแบบนี้เอาฟังอาเล่าค่ะ
บอกว่ามีแม่บาดเจ็บด้วย อืม เขายังไงเขาเข้าไปห้ามหรือว่ายังไง แม่แค่นั้น แม่ส่งโรงพยาบาลไปแล้ว เข้าไปห้ามไปได้ไงแล้ว วาดมันเล่นทั้งพ่อทั้งแม่มัน แล้ว แล้วบ้านหลังนี้เขาอยู่กันกี่คนครับ สามคน คือตัวอาบอกบ้านหลังนี้ก็อยู่ด้วยกันสามคนแหละครับพ่อแม่ลูก
แล้วก็หลานชายตอนมีอาการคลุ้มคลั่ง

แล้วก็โอ้โหเหวี่ยงข้าวของในบ้านกระจัดกระจายเลย
จากนั้นอาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
จากผู้เป็นแม่ของนายออส

เพราะแม่ได้รับบาดเจ็บโดนทำร้ายร่างกายจนแขนหัก
และถูกของมีคมบาดที่แขน
ญาติก็ต้องช่วยตัวแม่ก่อนนะฮะนำส่งโรงพยาบาล
ใช่อันนี้คืออาให้ข้อมูลนะทีนี้ฟังจากในออสบ้างดีกว่า
นายออสบอกว่าผมไม่พอใจ
พ่อผมไปแจ้งความให้ตำรวจมาที่บ้าน

ทีนี้ก็เลยทะเลาะกับพ่อค่ะคว้ามีดเอามามาทำร้ายพ่อ
พอแม่มาช่วยเหลือพ่ออีกแรงหนึ่งนายออสก็โกรธแม่ด้วยค่ะ

แล้วก็เอามีดแทงพ่อจนพ่อแน่นิ่งไปเลยนะคะ
นายออสบอกว่าพ่อคว้ามีดจะมาทำร้ายเขาก่อน
จากนั้นก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากัน

แต่ท้ายที่สุดเมื่อเขาแทงพ่อพ่อตาย
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหานี่แหละฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะคะ